มีอยู่หนึ่งข้อความบอกว่าอยากจะบอกรักที่โรงพยาบาล
เฮ้ยอยากจะไปบอกรักที่โรงพยาบาล
ถ้าจะไปบอกรักน้องใบตองที่โรงพยาบาล

ดิฉันไปกวาดโรงพยาบาลเหรอคะ

แต่ว่า ก็คุณฝากไปรับ

ดิฉันยังคล่องใจอยู่คุณคุณผู้ชมเขาหมายถึงอะไร

บอกรักที่โรงพยาบาล

ผมชอบอยากจะเป็นพยาบาลอยากจะเป็นครู

แฟนหนูอยากเป็นแฟนอาย

ภาวดีรังสิตมา บอกเราสาม คน อ๋อ บอกว่า พิธีกร ไทยรัฐนะคะ
ใบตองที่ไหนก็จะบอกที่นั่นแหละค่ะ

บอกระข้างหูจะได้ซึมเข้าสู่หัวใจ
อีกท่านหนึ่งบอกว่าบอกรักบนเรือไททานิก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

เรื่องของเรื่องที่บอกแต่แรกว่าให้ไปบอกรักในโรงพยาบาล
ที่ผมจะพาไปเนี่ยมันไม่ใช่โรงพยาบาลจริง
แต่เดี๋ยวดูว่ามันคือโรงพยาบาลที่ไม่ใช่โรงพยาบาล
แล้วมันเป็นโรงอาหารที่ไม่ใช่โรงอาหาร
มันยังไงกันแน่ไปดูภาพ
กันเลยดีกว่าครับ ค่ะแล้วจะบอกรักกันได้ไหมเนี่ย นี่บอกได้สิแต่ว่าไอเดียนี้มันผสมผสานกันอย่างลงตัวจริงๆผมพาไปที่นี่ครับสวนอาหารยามเย็นตำบล
ใส่แก้วนี่แหละแต่ว่าเสิร์ฟมาในถุงน้ำเกลือ
หลังจากเรียนจบก็มาอยู่บ้านทำงานอยู่กับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ต่อมาต้องลาคลอดลูกจึงมีเวลาว่างก็เลยปรึกษากับคุณสามีทำอะไรดี
เลยมีความคิดว่าอยากจะทำร้านอาหารเป็นธุรกิจของตัวเอง
คุณสามีเนี่ยพอดีพอดีเรียนจบการออกแบบภายในมา
จึงมีการนำเอาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์มาประยุกต์ใช้ในการตกแต่งร้าน
รวมไปถึงไอเดียในการเสิร์ฟอาหารให้กับลูกค้า
ในรูปแบบของการเสิร์ฟคล้ายกับนางพยาบาลบุรุษพยาบาล
เสิร์ฟแบบว่ามาพร้อมกับอุปกรณ์ทางการแพทย์
แต่ทุกอย่างที่เสิร์ฟมานั้นทานได้นะครับ
ได้จริงนะคะปกตินี่แหละ
ใช่แล้วครับเขาบอกว่าตอนแรกนะ
ลูกค้าเห็นแล้วก็โตโอโตใจครับวิ่งหนีไม่กล้าเข้าครับ

คือจะเข้าโรงพยาบาลเหรอหรือยังไง
คือมาร้านอาหารเจอโรงพยาบาลซะอย่างนั้น
เจอเข็มฉีดยาแล้วก็เจอ ไอเดียนะคุณนะเก๋ดี
แต่พอรู้แล้วว่าเป็นร้านอาหารยิ่งชอบเลยนะ
ทีนี้นั่งปักหลักดูด ชานมชมพูแบบนี้ผ่านทางถุงน้ำเกลือเพิ่นเลยครับ

ฉีดเข้าเส้นเลยนะบางคนขอเสียบเข้าแขนเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ แซวเล่นแซวเล่น
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศแปลกแต่ลองมาให้ดู
แล้วก็ที่สำคัญอาหารที่นี่เขาอร่อยเขายืนยันมาแบบนั้นที่ร้านสวนอาหารยามเย็น
ตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบีร้านนี้เขาเปิดทุกวันนะ
ไม่มีวันหยุดครับเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้ายาวไปจนถึงสามทุ่ม
อยู่ที่จังหวัดกระบีนะครับ
อารมณ์ที่เป็นโรงพยาบาลแบบนี้แต่ว่ามันคือร้านอาหารแนะนำ
พาคนที่รักนั้นเข้าไปทานอาหารดูเป็นไอเดียที่ดีแล้วมันดีมาก

ก็อยากจะเป็นหมอรู้ไหมว่าทำไม ทำไมอะคะ?
อยากเป็นหมอเพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยที่จะรักษาใครได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเป็นหมอเราคงจะสมหวังในความรัก
น่าจะรักษาเอาไว้ได้สักคน จ้ะ อาจจะต้องไปหาหมอผีก่อน ไปปราบก่อนไปปราบอะไรที่เป็น ผจญ เอาข้าวสารใส่ เอาข้าวสารใส่ โอ้โหคุณนี่ไล่เป็นเป็นแมวเลยเชียว คุณเป็นขนลุกหรอก ดูหน้าหมอผี ขนลุกเลย